ต่อกันที่เรื่องสุขภาพของคุณอาเสรีรุ่งสว่างกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
อาเสรีล่าสุดหลายคนตกอกตกใจ

เพราะว่าโอ้โหดูผอมลงแบบผิดหูผิดตาคุณผู้ชมค่ะ
คือก่อนหน้านี้แกก็ต้องรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งหลายคนเห็นแบบนี้ก็เป็นห่วง
เมื่อวานนี้พลอยมีโอกาสได้ไปเปิดบ้านคุณอาเสรี
ดีใจมากเลยนะคะให้เราไปทำข่าวเป็นที่แรกเลยคุณผู้ชม

เพราะอะไรคุณอาบอกว่าน้ำหนักเนี่ยลดไปถึงสิบกิโลค่ะ
เนื่องจากว่าต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการอาหารเป็นพิษ

ถึงขนาดที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่สองคืนนะคะ
จะออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
คุณอาเสรีบอกนะคะว่าต้องขอโทษเจ้าภาพที่จ้างงานด้วย
คือไม่สามารถไปเดินทางไปร่วมงานได้จริงค่ะ
แล้วความรุนแรงของอาการเนี่ยคุณอาเสรีเล่าว่า
คือไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้นะต้องขออภัยคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ
คุณอาบอกว่าคือใช้คำว่าตอนหลับเนี่ยมันขับถ่ายตอนไหนคือไม่รู้ตัวเลยจริง
แล้วก็มีอาการข้างเคียงก็คืออ่อนเพลียหมดแรงเลย
บอกว่าหลังจากที่เป็นเนี่ยนะทำให้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้น
คือไม่อยากเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าการกินอีกแล้วครับท่าน
เวลาทานต้องระวังนะฮะเวลาตอนนี้คือเชื้อโรคมันเยอะแยะมากมายบ้านเรานะ
เพราะฉะนั้นการทานอาหารเนื้อสัตว์อะไรต่าง
วันนั้นผมรู้สึกจะทานหมูเข้าไป ก็เลยอืม
แต่ที่พูดตรงนี้ไม่ได้บอกว่า เกิดจากหมูหรือว่า
เราก็ไม่รู้แหละว่าเราไปโดนตัวไหนมา
แต่วันนั้นจำได้ว่าเราทานหมูไปก็เลยว่า

โดนกับตัวนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้พี่น้องประชาชนคนไทย

เวลาจะทานอะไรก็ให้มันสุกต้องระวังด้วย อันนี้ก็เป็นคำเตือนนะเป็นความห่วงใยจากคุณอา